สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับ
วันนี้พุธที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ
เราเริ่มต้นวันนี้กันด้วยเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้น
กับรถรับส่งพนักงานโรงงานที่พระนครศรีอยุธยานะครับ
ก็เกือบจะซ้ำรอยกับเหตุการณ์รถรับแรงงานต่างด้าวที่จังหวัดตากนะครับ

แต่โชคดีที่ครั้งนี้รถเพิ่งออกจากอู่กำลังจะไปรับพนักงาน
เลยไม่มีผู้บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะครับ
ไปติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากรายงานครับ
นี่คือภาพเหตุการณ์ขณะรถรับส่งพนักงานเกิดไฟลุกไหม้อย่างรุนแรงในช่องทางหลัก
ถนนพระหลโยธินขาเข้าช่วงหลักกิโลเมตรที่ห้าสิบ
ในพื้นที่อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
จนเกิดกลุ่มควันสีดำพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า
ท่ามกลางรถที่ยังคงใช้เส้นทางปกติ
แม้รถดับเพลิงจะมาถึงแต่ก็ยังไม่สามารถใช้น้ำดับไฟได้
ทำให้รปภที่อยู่ระแวกนั้นพยายามใช้ถังดับเพลิงเข้าดับไฟ
ไม่นานเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็สามารถฉีดน้ำดับไฟได้สำเร็จ
จากการตรวจสอบพบว่ารถได้รับความเสียหายครึ่งคัน
โชคดีที่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
ตำรวจสพพระอินทราชาสอบสวนคนขับทราบว่า
รับรถมาจากอู่ซ่อมและกำลังไปรับพนักงาน
เพื่อไปส่งที่นิคมอุตสาหกรรมนวรรณคร

มีกลุ่มควันออกมาจากห้องเครื่องจำนวนมาก

จากนั้นก็มีไฟลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว
คาดว่าสาเหตุเกิดจากระบบไฟภายในรถ
ส่วนนี้เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถที่บันทึกภาพ
ขณะขับไปตามถนนมอเตอร์เวย์มุ่งหน้าจังหวัดชนบุรี
ข้างหน้ามีรถกระบะบรรทุกของวิ่งอยู่เลนขวา

คนขับพยายามประคองไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ

คลิปนี้ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อชะยะพลหงษาวง

พร้อมระบุว่าเหตุการณ์ดังกล่าว

คำประทีพพานทองและชาวบ้านเข้าช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บสี่คน
ที่นอนกระจัดกระจายอยู่ริมถนนบ้านเก่า

ตามลำตัว ลูกสาววัย
ขวบขาซ้ายหักขณะที่ลูกคนเล็กอายุห้าขวบ

ก่อนเร่งนำส่งโรงพยาบาลพานทอง

กำลังเลี้ยวเข้าซอยไม่ทันมองว่ามีรถจักรยานยนต์
วิ่งมาทางตรงทำให้คู่กรณี

เลี้ยวเข้ามาแล้วมอไซค์วิ่งทางตรง ครับผม ครับเนี่ยไม่ไม่เลี้ยวเท่าไหร่รถกระชั้นชิดนะรถมันฝั่งตรงข้ามเข้ามาครับผมเนี่ยชนข้าง อ๋อรถเก๋งเลี้ยวมาเลยมาเร็วเลยเบื้องต้นตำรวจสภ.พานทองเตรียมสอบสวน
ผู้บาดเจ็บทั้งสี่คนเพื่อหาข้อเท็จจริง

เป็นความประมาทของฝ่ายใด
ปิดท้ายด้วยอุบัติเหตุรถบรรทุกหลุดโค้งเสียหลักชนต้นไม้ แล้วตกลงข้างทางพังยับเยิน
ทำให้มีผู้เสียชีวิตติดคาซากรถสองศพ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนทางหลวงชนบทในพื้นที่ตำบลปวนพุอำเภอหนองหินจังหวัดเลย
กู้ภัยสว่างคีรีธรรมต้องใช้เครื่องตัดทางตัดเศษซากรถ
นานกว่า สาม ชั่วโมง จึงสามารถนำร่างผู้เสียชีวิตออกมาด้านนอกได้สำเร็จ
และกำลังไปส่งที่โรงงานน้ำตาล แต่เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุที่เป็นทางโค้งลงเขา
ทำให้รถเสียหลักพุ่งชนต้นไม้ข้างทางตำรวจสพนหินอยู่ระหว่าง
ติดตามหาญาติผู้เสียชีวิต เนื่องจากตรวจสอบแล้ว
ไม่พบเอกสารหลักฐานในตัวทั้งสองคน